เราก็ ได้คุยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วในการวิธีที่จะลงพื้นที่ปฏิบัติงาน
ครับก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะลงพื้นที่นะครับปฏิบัติงานไปร่วมกับสปก.ไป
จะได้ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงกันอย่างในพื้นที่นะครับ
ก็คงคงมีประมาณนี้ส่วนได้ข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นบทสรุปอย่างไรนะครับ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่ทุกคนให้ความสนใจนะฮะ ก็
เดี๋ยวเราต้องลงพื้นที่ก่อนครับลงพื้นที่ดูในข้อเท็จจริงในพื้นที่ซะก่อน
เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งเฉยแค่นั้นเอง
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยทางสปกเองนะครับ

ไม่ได้ติดช่างไม่ได้ติดอะไรมาในในการที่จะลงพื้นที่มีแต่ของกรมป่าไม้อย่างเดียว
เพราะฉะนั้นให้มันชัดเลยครับว่าวันนี้มันจะเป็นอย่างไร
นะครับ แล้ววันนี้คุณปรินามาเองหรือว่าส่งตัวแทนมา เออผม
ไม่ทราบเลยเพราะว่ายังไม่ลงพื้นที่ครับเขานัดกันในพื้นที่
และกันในพื้นที่ครับ ถ้ากรณีพื้น
ปรินาไม่มาด้วยตัวเองแต่ส่งมาเหมือนคราวที่แล้ว มันจะต้องมันก็จะต้องแบบไม่มั่นใจทั้งสองฝ่ายอีกไหมคะคือคราวที่แล้วก็บอกว่าเป็นเพราะ
เขาไม่ได้มาว่าแผนที่คลาดเคลื่อน อ๋อไม่เราไม่ได้พูดเลยนะ
ครับว่าว่าในส่วนว่าใครมาหรือไม่มา
เพราะเราลงไปในพื้นที่ก็ทางสปกก็ก็มีแผนที่ของสปกอยู่แล้วนะครับ
นะครับในส่วนนี้ เบื้องต้นที่เอาแผนที่ทาบกันดูเป็นยังไงบ้างฮะว่าจะไปยังไงบ้าง เดี๋ยวต้องลง
พื้นที่ก่อนครับ กรณีตอบไม่ได้หรอกตอบถ้าตอบไปเดี๋ยวมันจะผิดพลาดครับเออเดี๋ยวผิดพลาด
เดี๋ยวต้องทำลงพึ่งที่ก่อนครับกรณีต่อไปได้หรอกต่อไปเดี๋ยวมันจะบิดพลาดครับ
ยืนไว้ตอนนั้นก่อนนะครับส่วนจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจร่วมกัน